ไปให้เธออย่างล้นหลามจริงเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงการรักษาตัวไปให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะหลังจากเมื่อวานนี้นะคะเราได้พูดกันไปแล้ว
สำหรับข่าวของคุณพิมมาดาป่วยเป็นมะเร็งรังไข่ขั้นแรก
ตรวจพบเนื้อร้ายตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว

แล้วก็เธอก็รักษาได้ทันท่วงทีอยู่เหมือนกันนะฮะทำคีโมบำบัด หก ครั้งค่ะ
ซึ่งตอนนี้เหลือการทำคีโมครั้งสุดท้ายในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
เธอเองบอกว่ามีกำลังใจดีมากจากแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตที่ทราบข่าวค่ะ
ก็ต้องขอส่งความปรารถนาดีมายังนักแสดงสาวอย่างล้นหลามเลยทีเดียว

โดยเฉพาะในอินสตราแกรมส่วนตัวของเธอ
ก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามาแสดงความห่วงใย
แล้วก็ส่งกำลังใจให้นักแสดงสาวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนร่วมวงการต่างค่ายต่างสังกัดเยอะเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มจากวิกหมอชิดกัสเบลพีรกร
ก็เข้ามาให้กำลังใจนักแสดงสาวรุ่นพี่ด้วยเช่นเดียวกัน
โดยแม้ว่าจะไม่รู้จักพิมเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าก็ชื่นชอบและติดตามผลงานมาอีกนานค่ะ
ซึ่งเขาเองก็บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นโรคนี้ดี
เนื่องจากว่าแม่ของกัสเบลเองก็เป็นต่อสู้กับโรคนี้ถึงสามปี
โดยขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นักแสดงรุ่นพี่หายป่วยโดยเร็วค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐบันเทิงก็ได้ติดต่อ
เพื่อสอบถามถึงความรู้สึกของนักแสดงสาวหัวใจแกร่งครั้งนี้ค่ะ
หลังจากที่สื่อหลายสำนักนะคุณก็เผยแพร่ข่าวของเธอออกไป
ว่าการเสนอข่าวเนี่ยทำให้เธอได้รับกำลังใจจากแฟนมากขึ้น
อยากจะขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักนะคะแล้วก็ทุกกำลังใจเลย
ทำให้พิมเองกล้าที่จะเผชิญกับความจริง
แล้วก็ความยากครั้งสุดท้ายในการทำคีโมด้วย
พร้อมกันนี้ก็ยังฝากกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกคน
บอกว่าการทำใจยอมรับต่อสู้และอยู่กับสิ่งนี้อย่างมีความสุข
จะทำให้ทุกคนนั้นผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปได้ค่ะ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญจริงนะคะ

ให้อีกหนึ่งกำลังใจสำหรับน้องพิมด้วยนะคะ